นะครับมาติดตามกันที่ราวของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ

คู่เอกในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลได้
จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ก็มาทำก็คืออย่างอย่างอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ

เน้นสมองว่าอย่าให้พลาดเวลา

ว่าก็เล่นไปแบบนั้นแหละครับ
คือคือเป็นข้อกำหนดที่เรากำหนดขึ้นมาว่า

คือเป็นความเชื่ออย่างเงี้ยมีสารอาหารเยอะครับ
ว่ากันว่าเนี่ยถ้ากินไก่ดำตุ๋นยาจีนเนี่ย

มันไม่มีหมดคือต้องเน้นแข้งซ้ายแหละแข้งซ้าย

คือจะเน้นพิเศษแหละศอกซ้ายเตะซ้ายศอกซ้าย

ถ้าไข่หวานเล็กกาดตกมือหล่นอาจจะเป็นเหยื่อรายต่อไปครับ
ไฟล์นี้เจอกับทักษิณเล็กเกียรตินิวัฒน์
เป็นยังไงครับนักมวยคนนี้ร้ายกาดขนาดไหนครับพี่พร
เขาก็เป็นมวยซ้ายต่อซ้ายนะครับต่อยยากหน่อยครับ
แต่เราก็มีเวทหน่อย
เราได้มีคือว่าเป็นเวท

เขาจะหลากหลายฝ่าครับเรารุนแรงกว่าเขาครับ
อย่างนี้เราก็ไม่กลัวหรอกครับเพราะเขาไม่มีลูกโหด
ซ้ายของไข่หวานเล็กนี่ก็ทรงพลังเล็งตรงเป้าใช่เล่น
จากค่าพลังในความรุนแรงวัดได้ระดับ เก้า
ความเร็วระดับแปดความแม่นยำแปด
แล้วก็หมัดซ้ายของไข่หวานเล็กนี่เคยต่อยตรง
เล็งตรงเป้าเต็มใบหน้านักมวยรุ่นพี่อย่างกล้องนครบาน
ชกจนหงายท้องคาเวทีมวยไทยรัฐมาแล้ว
ดังนั้นทักษิณเล็กจะมัวแต่เตะเพลินไม่ได้
เพราะอาจจะโดนลักต่อยแล้วก็วูบไปแบบไม่รู้ตัว

กำปั้นซ้ายกับหมัดซ้ายใครน็อกใคร
ห้ามพลาดศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ